กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะมีน้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีเนี่ย
เขาไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแล้ว
ปรากฏว่าถูกคนมารุมทำร้ายลองไปดูคลิปจากภาพที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คุณพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายนะคะคือคนที่โพสต์เฟซบุ๊ก
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บอกไว้แบบนี้นะคะว่ามีคนมารุมตีลูกผม
ทีนี้เนี่ยภาพที่เกิดขึ้นปรากฏว่ากลายเป็นว่า
ก็มีคนแชร์ออกไปเยอะแยะมากมายทีนี้เราก็เลยติดต่อไปยังคุณพ่อค่ะ
ที่ชื่อว่าคุณสุรศักดิ์นะคะเป็นพ่อของน้องแพนด้าที่ถูกรุมทำร้าย
คุณพ่อเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงสักประมาณสองทุ่มของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
น้องเนี่ยนะคะไปซื้อของกับรุ่นน้องอีกคนแล้วก็เห็นว่ามีวัยรุ่นเนี่ย
โอ้โหมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะสิบกว่าคนอยู่ที่หน้าร้าน
จากนั้นเนี่ยก็มีเสียงคนเนี่ยพูดกันว่าคนนี้แหละคนนี้แหละ
เหมือนต้องการที่จะให้เธอได้ยินเธอบอกนะแล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากนั้นพอเดินเข้าไปในร้าน
ก็เจอพี่ที่รู้จักกันรีบให้โทรบอกพ่อจังหวะนั้นไม่ทันใดค่ะ
ไม่ทันได้มาถึงนะคะถูกผู้หญิงสามคนเข้ามาดึงผมกระชาก
แล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปเลยตัวน้องแพนด้าเองน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
บอกนะคะว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะตัวเองเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาจากสกลนคร
ทีนี้คุณพ่อก็เลยพาลูกสาวแล้วก็เอาคลิปที่เกิดขึ้นค่ะไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.โนนศิลา
ยืนยันนะในฐานะพ่อจะไม่ยอมความและต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ทีมข่าวมีการพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะชื่อว่าน้องวุ้นเส้น
เขาเล่าแบบนี้นะว่าตัวเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายนะ
แล้วถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปรุมทำร้ายน้องแพนด้ากันแบบนี้
น้องวุ้นเส้นคนนี้เขาเล่าแบบนี้ว่าเหมือนกับว่าน้องแพนด้ากับคู่กรณีเนี่ย
เคยมีเรื่องด่าทอกันไปกันมาแล้วก็ท้าทายกันอยู่ในเฟซบุ๊ก
พอมาเจอกันที่หน้าร้านแห่งนี้ก็ตีกันเลยค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าตำรวจจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาสอบปากคำนะ